วันนี้ครบรอบ สี่สิบหก ปีของเหตุการณ์ครั้งสำคัญทางการเมือง
ครั้งสำคัญที่มีนักศึกษาและประชาชนกว่า ห้าแสน คนออกมาชุมนุม
ทำให้วันนี้หลายภาคส่วนได้ออกมามีความเคลื่อนไหว

เจาะประเด็นจากรายงานครับ ไม่ได้บอกว่ารัฐ
เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ จะแก้มาตราอะไรก็แก้ ถ้าแก้มาตราที่หนึ่งก็จะกระทบมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือความชาญฉลาด ของพวกนักวิชาการ
ความเห็นของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ

ที่พยายามจะบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ไม่ว่ามาตราใดต้องไม่กระทบ
ต่อรูปแบบการปกครองของประเทศ

อาจส่งผลกระทบไปถึงสถาบัน
ทำให้เวทีรำลึก สี่สิบหก ปี

ในปีนี้มีความเข้มข้นขึ้น

ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น

ตามเส้นทางที่คนเดือนตุลาได้ทำไว้

อ้างการกระทำผิดเพราะความจำเป็น
และยกตัวเองเป็นตัวแทนของประชาชน

รัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็

การยอมรับว่าตนได้กระทำ
ไปในสิ่งที่ผิด

ขอความเห็นชอบ

จะปฏิรูปกระบวนการอย่างไร
ยังมองเห็นการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียม

ที่ยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้

ปิดปากผู้มีความเห็นต่าง เราร่วมกันเนี่ยแล้วผมคิดว่าเราน่าจะต้องทำงานอย่าง
เราจะต้องอยู่ในฐานะที่จะเข้าไปตรวจสอบข้อมูล ทุกขั้นตอนได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งมีข้อมูลและพวกเรารู้กันมากขึ้น
มันก็จะเป็นคล้ายกับผ้ายันกันผี

แล้วก็เป็นการปรามกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด

แถลงจุดยืนเพื่อเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ฉบับประชาชนหรือคอรช.

เครือข่ายนักวิชาการและภาคประชาชน

และเปิดเวทีสาธารณะร่วมกัน
เจตนารมณ์ที่คนเดือนตุลาฝากไว้

แต่ความหวังที่ต้องการจะเห็นประเทศไทย

แม้เวลาจะผ่านพ้นไปนานเพียงใด